เรื่องของดราม่าการบริหารงานการแก้ปัญหาการจัดการโควิดของรัฐบาลมีมาอย่างต่อเนื่องนะคะ
แต่ว่าเรื่องนี้ไม่ดราม่าเลยนะคุณผู้ชม
มีครอบครัวครอบครัวหนึ่งพ่อแม่และลูกชายสามขวบติดโควิดยกครอบครัวค่ะ
คุณแม่อัดคลิปลูกลูกชายสามขวบ ให้กำลังใจแม่แล้วบอกรักคุณแม่
ดิฉันดูแล้วน้ำตาคลอเลยค่ะ
อะไรนะ รักแม่เธอนะ หนูก็รัก
แม่ ครับ แม่ก็รักหนูนะ หายไวๆนะ เด็กสามขวบ คือ โอ้นี่น่าจะ ไข้สมเลยเนี่ย

ว่าไม่เบลอหน้าเนี่ยเห็นหน้าน้องจริงหน้าน้องแก้มแดงเป็นพวงเลยนะคะ

แล้วเห็นไหมคะน้องติดเชื้อโควิดสิบเก้า

พูดกับแม่บอกหนูรักแม่นะ

หลังจากที่คลิปนี้ถูกแชร์ออกไปล่าสุดเป็นข่าวดีค่ะ
นี่เมื่อวานนี้นะคะเจ้าหน้าที่กู้ภัยมูลนิธิ
ธรรมรสมีมณีรัฐกู้ภัยมังกร
ได้รับตัวครอบครัวนี้ไปรักษาแล้วนะคะ

แม่ที่ถ่ายคลิปลูกชายเธอบอกว่า

พ่อซึ่งเป็นพนักงานโรงงานมีอาการป่วยคือเป็นไข้
ตอนแรกก็คิดว่าน่าจะติดเชื้อโควิดมาหรือเปล่า

กระทั่งวันจันทร์ที่ผ่านมาพ่อกับแม่

ไปตรวจปรากฏว่าติดเชื้อโควิดทั้งคู่นะ
แต่ตอนนั้นไม่ได้พาลูกชายวัยสามขวบเมื่อสักครู่

พบว่าลูกชายเริ่มมีอาการไข้สูง
ก็เลยติดต่อไปทางโรงพยาบาลบอกขอเตียง

ขอ เตียงรักษาแต่ทางโรงพยาบาล ตอบกลับ มาเตียง เต็มค่ะ ณ ตอนเนี้ย ที่ จะพูดแบบ เนี้ย
ก็เลยสุดท้ายแล้วไม่รู้ว่าจะขอความช่วยเหลือไปที่ใครนะคะ
ตอนนี้ขอความช่วยเหลือจากพี่ซิไม่ได้
ขอความช่วยเหลือจากพี่โซไปก่อน
ซีโนแวคยังไม่ได้ขอความช่วยเหลือจากโซเชียลค่ะคุณผู้ชม
ก็เลยมีการอัดคลิปถ่ายมาแบบนี้
แล้วสุดท้ายก็ได้รับการรักษาจริงนะคะ

ไม่ ตกใจตกใจจริงๆที่
ที่เขาทำให้หนู และครอบครัวนะคะ
ได้เข้ารักษาทั้ง
สามคน ขอบคุณทุกๆคนเลยจากใจ
ณตอนนี้หนูเพิ่งจะเพิ่งจะได้เข้ารับ

ก็อาการยังเป็นไงไม่รู้
แต่แค่นั้นหนูก็คือลูกหนูได้ตรวจได้แบบอยู่ใกล้ชิดหมอ

ในการที่จะเปิดเผยข้อมูลเผยแพร่ข่าวสารเนี่ยนะคะ
จนกระทั่งนำไปสู่การช่วยเหลือนะคะ
ขณะนี้ทางโรงพยาบาลได้ทำการตรวจหาเชื้อโควิดลูกชาย
แล้วก็ตรวจเลือดพ่อแม่ทั้งสามคนแล้วนะคะ

ก็จะมีการคือเฝ้าระวังแล้วก็รักษากันต่อไปนะคะ

ษาตัวที่โรงพยาบาลชนบุรีแต่ถ้าเกิดว่าไม่มากก็จะส่งตัวทั้งสามคนเนี่ยไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลสนาม